แต่ว่าคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยก็เอาไว้เตือนกันก็แล้วกัน
โดยเฉพาะเพื่อนบ้านมีเพื่อนบ้านนี่คือดีจริงนะ
คือถ้าเกิดสมมุติผิดสังเกตสังการนิดนึงว่าเอ๊ะฉันเคยเห็นเธออยู่ทุกวัน
อยู่ดีวันนี้ทำไมหลายวันเหลือเกินสามวันสี่วันไม่เคยเปิดประตูออกมาจาก
เลยตัดสินใจ อีกอย่างหนึ่งด้วยคุณหมา

เสียชีวิตอยู่ในบ้านค่ะตามลำพังนี่คือตำรวจสพนหานไปนะคะ
พอหลังจากรับแจ้งเหตุก็ไปเจอศพของผู้เสียชีวิตค่ะบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม่มีเลขที่ค่ะ
คุณผู้ชมอยู่ที่บ้านหนองบัวแดงตำรวจเนี่ยไปถึงพบว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
นอนสภาพเสียชีวิตอยู่บนเตียงอยู่ในห้องนอนตัวเองไม่ได้ใส่เสื้อ
ใส่แต่กางเกงสีดำตัวเดียวแล้วก็สภาพศพเนี่ยค่อนข้างขึ้นอืดนะคะ
ส่งกลิ่นเหม็นมีแมลงวันเนี่ยตอมด้วยแต่ว่าไม่พบร่องรอยการต่อสู้นะคะ
หรือการรื้อค้นข้าวของภายในบ้านก็คาดว่าอาจจะเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว
แล้วน่าจะเสียชีวิตมาแล้วน่าจะไม่ต่ำกว่าหกวันนะคะ
ทราบชื่อต่อมาชาวบ้านก็ให้ข้อมูลแบบนี้ว่าคนที่ตายเนี่ย
ชื่อว่านายโจฮันสันเขาเป็นชาวสวีเดนด้วยนะคะ
เนี่ยมาอยู่เมืองไทยเนี่ยมาอยู่เมืองไทยตั้งแต่ปีห้าสี่
อยู่กับภรรยาคนไทยด้วยค่ะแต่ภรรยาของเขาเนี่ย
เสียชีวิตไปหลายปีก่อนเขาก็เลยอยู่บ้านหลังนี้
เพียงลำพังแล้วก็มีหมาสองตัวที่เลี้ยงอยู่ครับ
แล้วตัวนายโจฮันสันเนี่ยเขาเป็นคนไม่ชอบสูงสิงกับใคร
เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านวันเกิดเหตุอย่างที่บอกแล้วค่ะ
เพื่อนบ้านก็สังเกตเห็นและไม่เปิดบ้านมาหลายวัน
หมาหงหมาหอนอะไรกันเข้าไปอีกก็เลยตัดสินใจแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้วก็เจอว่าเขากลายเป็นศพแล้ว
ตอนนี้ก็เลยมีการนำศพไปเก็บรักษาเอาไว้ที่สุสานปากนงก่อนนะคะ
รอญาติเนี่ยประสานญาติจากต่างประเทศที่สวีเดนมาติดต่อรับไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ อืมนะฮะ
เพื่อนบ้านบอกแบบนี้จริงนะคุณหมามันหอนเนี่ยแล้วหมาบ้านเขาธรรมดาจะไม่เห่าไม่หอน
คราวนี้คงหอนเพราะว่าเรียกให้คนอื่นเข้ามาช่วยเจ้าของ

เพื่อนบ้านก็เลยนี่แหละฮะต้องเข้าไปช่วยนะฮะสุดท้ายก็เสียชีวิตในบ้าน